ต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวดีเลยละกันคุณผู้ชม
เป็นเรื่องดีน่ายินดีและน่าภาคภูมิใจมากนะคะ
เพราะว่าทางทีมวิจัยมหาวิทยาลัยมหิดล
เขาสามารถวิจัยค้นพบการทำหมันยุงลาย

ซึ่งต้องบอกว่านี่เป็นครั้งแรกเป็นแห่งแรกของโลกเลยทีเดียวค่ะ
นายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญรองปลัดกระทรวงสาธารณสุข
เปิดเผยผลการร่วมมือกับมหาวิทยาลัยมหิดล
จัดทำโครงการทำหมันยุงลายลดไข้เลือดออก
ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกของโลกนะคะ

การที่มีวิธีการที่เป็นทางเลือกนะครับโดยการวิจัยของทางมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับทางด้านนี้
ที่ทำให้เกิดการทำเรียกว่ายุงลายตัวผู้เนี่ยเป็นหมัน
โดยใช้วิธีสองขั้นตอนก็คือการใช้แบคทีเรียขั้นตอนแรก
แล้วก็ใช้ในเรื่องของการฉายรังสีในส่วนของขั้นตอนที่สอง
ก็จะทำให้ยุงลายตัวผู้เป็นหมัน
ปกติยุงลายตัวผู้นี่ก็ไม่กินเลือดอยู่แล้วนะครับ
ตัวเมียถึงกินเลือดก็จะปล่อยไปในธรรมชาติ
นั่นก็หมายความว่าการผสมพันธุ์ตามธรรมชาตินั้นเนี่ย

เพราะฉะนั้นตัวลูกน้ำยุงลายที่จะเกิดขึ้นก็จะน้อยลง
นำไปสู่ในเรื่องของประชากรยุงลดลง
สาเหตุที่ทางทีมเลือกหมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลหัวสำโรง
อำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเซาเป็นพื้นที่นำร่อง
ปล่อยยุงลายตัวผู้ที่ทำหมันเนี่ยเป็นเพราะว่า
หมู่บ้านนี้อยู่ห่างจากหมู่บ้านอื่น
แล้วก็ในรัศมีสิบกิโลเมตรเป็นพื้นที่ทำการเกษตรทั้งหมดค่ะ
ก็ยืนยันนะคะว่ายุงลายตัวผู้ที่ทำหมันแล้วที่ปล่อยสู่ธรรมชาติเนี่ย
จะไม่กระทบกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็ระบบนิเวศ
โดยยุงจะกินน้ำหวานแทนเลือดนะคะ
รวมทั้งจะตายภายใน สองถึงสาม สัปดาห์
และไม่แพร่พันธุ์ต่อเพราะว่าเป็นหมันแล้วค่ะ
ถ้าพูดถึงสถานการณ์โรคไข้เลือดออกในประเทศไทยปีนี้นะคะ
นับตั้งแต่เดือนมกราคมถึงพฤษภาคม
ผู้ป่วยกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน คนแล้ว
แล้วก็มีจำนวนผู้เสียชีวิตไปแล้ว สิบหก คนด้วยกันค่ะ